พบกับอาจารย์พอพาทินี
ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหมอไก่ค่ะ
มาเจอกันวันนี้วันศุกร์นะคะ

ราศีที่จะทำมาค้าขึ้นในเดือนกันยายน
พรุ่งนี้แล้วราศีอะไรตรวจสอบกันเลย
เริ่มจากอันดับสามเลยดีกว่าค่ะหมอไก่

เพราะว่าดวงเขาเรียกว่าจะมีโอกาสดีเข้ามา
แล้วก็แบบจะมีลูกค้าใหม่

ใช่ค่ะแต่ว่าดวงจะ โดดเด่น ค่ะ
ในช่วงเดือนกันยายนนี้เท่านั้น
เพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรให้รีบทำ

อย่าแบบรีรอบางคนแบบอยากจะทำไอ้นู่นอยากจะทำไอ้นี่
ก็แบบรอไปรอมาสุดท้ายข้ามไปตุลานี่คือหมดแล้วนะ
คือเป็นช่วงเดือนแห่งการกรอบโกยแหละ
ใช่ค่ะมีอะไรก็ตักไว้ก่อนโกยไว้ก่อน
ใช่ค่ะเต็มที่เลย นะคะอ่า ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากจะให้ดวงดีขึ้นไปอีก

ดวงดีแล้วต้องให้มันดีแบบปังให้มันสุด
ใช่นะคะก็คือควรจะไปทำบุญช่วยเหลือพวกสัตว์อนาถา

อันนี้ส่งจะส่งผลทำให้มีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ บ้านพักหมาแมวได้ใช่ไหมคะ?

อย่างที่ฉันเคยไปที่โรงพยาบาลสัตว์น้ำที่จุฬา
เขาจะมีแบบว่ารักษาพวกสัตว์ป่วยที่มันเป็นพวกสัตว์อนาถา
เช่นพวกเต่าที่โดนรถทับมากระดองแตกพวกนี้

หรือว่าเราไปเห็นสัตว์ที่เจ็บป่วยข้างถนนหมาจรจัดอย่างนี้
เราให้อาหารดูแลอย่างนี้พอจะได้ไหมคะ?

การช่วยเหลือสัตว์อนาถาค่ะหมอไก่?
อ่าการช่วยสัตว์อนาถาเนี่ย เขาเรียกว่าเหมือนกับอานิสงส์ของผลบุญ ค่ะ
มันเหมือนกับเราให้โอกาสเขา
ใช่ไหมก็จะมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตเราบ้าง

เอาล่ะราศีมีนผ่านไปแต่ยังมีอีกสองราศีให้ได้ลุ้นกัน

ราศีต่อมาอันดับที่สองนะคะก็คือชาวราศีมังกร

ชาวราศีมังกรไม่ว่าในช่วงนี้แบบจะติดต่อลูกค้า
จะเจรจาธุรกิจจะอะไรคือมันแบบสะดวกลาบลื่นไปหมด
มีโอกาสที่แบบจะประสบความสำเร็จดีไปหมดเลยนะคะ
แถมนะคะมีแผนที่แบบจะขยายธุรกิจอีกด้วย
ชาวราศีมังกรบางคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยวางแผนมานานแล้ว
ว่าแบบจะขยายธุรกิจอาจจะเริ่มต้นภายในเดือนนี้
หรือบางคนที่แบบไม่เคยคิดจะขยายธุรกิจมาก่อนเลย
อาจจะเริ่มวางแผนในช่วงเดือนนี้ก็ได้

คือถ้าค้าขายพวกมีร้านอาหงร้านอาหาร

ในการจำหน่ายเช่นแบบอาจจะขายในแอปไหม

คือควรจะบริจาคทรัพย์ให้กับผู้ยากไร้

เพราะว่าเวลาที่เราบริจาคสิ่งไหน

อย่างเช่นบริจาคเรื่องของเงินทอง

ราศีสุดท้ายสำหรับคนที่จะทำมาค้า
ปังในเดือนกันยายนนี้ได้แก่ก็คือชาวราศีเมษนั่น

ชาวราศีเมษเนี่ยพื้นดวงเป็นคน เก่งมีความสามารถ ค่ะ
เป็นคนที่มีไฟในการทำงานสูง
แล้วช่วงนี้เนี่ยโอ้โหประกอบกับแบบความที่แบบดวงดีมากดวงปังมากนะ
ถ้าสมมุติว่าจะทำธุรกิจจะลงทุนอะไรเพิ่มเติม
อย่างบางคนที่แบบทำงานประจำอาจจะแบบเฮ้ยอยากจะลงทุนในช่วงนี้

สามารถทำได้หรือบางคนที่แบบอาจจะเปิดร้านอยู่แล้ว
อาจจะแบบจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมไหม

เขาเรียกว่าแค่คิดเนี่ยมันก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว
นี่ไงแต่ถ้าคิดอย่างเดียวสำเร็จครึ่งเดียว
แต่ถ้าคิดและลงมือทำมันจะสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมหมอไก่
เหมือนว่าอยู่ในราศีเมษเอง

ในการที่จะเสริมให้มันปังขึ้นไปอีก
จากห้าสิบเป็นร้อยเป็นร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบเลย

อาจจะแบบบริจาคให้กับผู้ยากไร้ก็ได้

ใช่ไหมคะอันนี้ส่งก็จะส่งผลทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่อุดมไปด้วยโภคทรัพย์

โอ้โหมหาศาลนับไม่ถ้วนเลยจริง
ถ้าอย่างนั้นก็ทำบุญเป็นกระสอบข้าวสารเลยละกัน
ได้เหมือนกันคือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในสามราศีนี้ล่ะคะหมอไก่
เรามีวิธีที่จะเสริมดวงในช่วงเดือนกันยายนนี้ยังไงบ้าง
ถ้าสมมติว่าใครที่ค้าขายอยู่นะคะอยากจะให้ดวงดีขึ้นไปเนี่ย
แนะนำนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับพวกน้ำ
อาจจะแบบบริจาคปัจจัยค่าน้ำ อ่า
บริจาคน้ำให้กับพวกผู้ประสบภัยก็ได้

เพื่อเป็นการเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการค้าขายการเงิน

ก็เป็นเคล็ดลับนะคะที่ใครก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ถ้าเรามีโอกาสก็ไปทำบุญเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยนะ

แต่ว่าบางทีมันก็เป็นความสบายใจทางใจของเราเหมือนกัน
อยากจะมีโชคมีลาบนะบางคนไปขอไปขอไปขออย่างเดียว
ไม่เคยทำบุญเลยไม่เคยให้เออไม่เคยให้เลยอันนี้ผมว่าลำบากเหมือนกันนะ
เพราะว่าเท่าที่เราเคยอ่านข่าวกันมาคนที่เขาประสบความสำเร็จ
หรือว่าคนที่เขาโชคดงโชคดีส่วนใหญ่เขาก็ต้องไปทำบุญกันก่อน
ใช่แล้วก็ต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ด้วย
ไม่ได้ทำเพื่อที่จะหวังสิ่งใดกลับคืนมานั่นเองนะ
วันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีกับสามราศีด้วยที่เดือนกันยายนนี้
เปรี้ยงปังมากในเรื่องของการทำมาค้าขาย
เจอกับหมอไก่แบบนี้ในทุกวันศุกร์อยู่แล้วนะครับ
จะมาพูดคุยกันเรื่องของแต่ละราศีว่า
ใครจะเป๊ะใครจะปังใครควรจะทำธุรกิจช่วงไหนอะไรยังไง
ถ้าเปิดมาดูในวันศุกร์แบบนี้รับรองคุณจะได้แนวคิดแนวทาง
แล้วได้เจอกับหมอไก่แบบนี้ตัวเป็นสด

ไม่ใช่ตัวเป็นเลยแบบนี้เดี๋ยวพบกันทุกวันศุกร์กับหมอไก่นะคะ
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาทางไลน์หน้าจอไลน์ของเรานะ
สถานที่ขอพร ที่คนเมื่อคู่บอกว่าขอดูลอตเตอรี่หน่อย
ขอดูลอตเตอรี่คุณชนะเหรอ?
ของดิฉันของดิฉันดิฉันมีรูปถ่ายคุณผู้ชม
มีหลายท่านส่งมานะคะสถานที่อย่างเช่นวัดไร่ขิง
ก็บอกว่าไปขอพรขอโชคขอลาบกันได้
บางคนบอกว่าใส่เสื้อหรือกางเกงตัวเก่าที่เคยถูกรางวัลแล้ว
เป็นเคล็ดอย่างหนึ่ง
ลองดูเหมือนกันต้องซักด้วยไหมอะ หรือว่าถ้าไม่ซักจะขลังกว่าหรือเปล่าไงคุณชนะ ใช่ต้องซักก่อน

ก็ไม่แน่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลแล้วแหละ

ต้องไปลุ้นกันวันพรุ่งนี้ใครจะโชคดีอย่างไรก็แล้ว

เป็นเรื่องราวที่ไปคิดต่อกันเอาเองนะคะ
แต่ว่าวันนี้มันศุกร์หยุดแล้วนะพรุ่งนี้
ผ่อนตามสบายแล้ววันอาทิตย์มาเจอกับพวกคุณสองคน

ก็คือในวันจันทร์นั่นแหละส่วนช่วงนี้หมดแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ